หนึ่งในความหลากหลายเรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศไทยที่มีเอกลักษณ์
ก็คือเรื่องของวิถีชีวิตของชุมชนนะครับ
มีเสน่ห์ตามท้องถิ่นปัจจุบันนะครับ
มี สามสิบ ชุมชนนะครับที่ผ่านการคัดเลือกจากเอกชนนะครับ
แล้วก็พร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวจากโซนยุโรปนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับรายงานของคุณสรรญาคงอยู่ครับ
ที่ทำขึ้นมาจากสิ่งของที่หาได้ในท้องถิ่น นั่นก็คือทางมะพร้าวแห้งและหวดนึ่งข้าว แล้วนำมาออกแบบลวดลายแบบไทยๆให้สวยงาม นอกจากนี้ยังมีผ้ามัดย้อมด้วยสีธรรมชาติ จากจังหวัดอุบลราชธานี เครื่องสังคโลก เครื่องใช้ที่ตกแต่งด้วยลวดลายเก่าแก่
มรดกโลกทางวัฒนธรรมของอำเภอเมืองเก่าจังหวัดสุโขทัย
ทั้งหมดนี้เป็นหนึ่งในสินค้าที่ระลึกที่มีอัตลักษณ์ของชุมชนไทย
และเป็นตัวแทนเพียงบางส่วนของชุมชน สามสิบ คู่ทั่วประเทศ
ที่ได้รับการคัดเลือกจากองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ
เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชน หรืออพท และภาคเอกชน
ระหว่างวันที่ หกถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร
สมาคมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และประจนภัย
สมาคมไทยท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ
ทั้งสองสมาคมมีสมาชิกของเขานะครับที่ทำงานร่วมกับชุมชนเนี่ยประมาณ สามสิบ บริษัท
แล้วก็ไปจับคู่เป็นพี่เลี้ยงทางเรื่องการตลาดให้กับชุมชน
หลังที่เราพัฒนาเรียกว่าพร้อมแล้วเข้มแข็งและจัดการตนเองได้แล้ว
จำเป็นต้องมีพี่เลี้ยงที่เป็นบริษัทนำเที่ยวเพราะเขามีฐานลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ที่ชื่นชอบในเรื่องของชุมชน

ที่เป็นวิถีไทยอะไรเหล่านี้นะครับ
ตัวแทนชุมชนที่จับคู่กับเอกชน
มาร่วมเปิดตลาดท่องเที่ยวในยุโรปเป็นครั้งแรก
หวังว่างานนี้จะช่วยให้บริษัททัวร์ของอังกฤษ
และยุโรปรู้จักชุมชนเล็กในไทยมากขึ้น
เพราะที่ผ่านมาบริษัททัวร์ส่วนใหญ่
ยังคงนำเที่ยวที่สถานที่ท่องเที่ยวหลักๆในเมืองใหญ่

จะเข้าไปชมโบราณสถานนะครับ
โอกาสที่จะเข้าชุมชนเนี่ยมีน้อยนะครับ

เรื่องของรูปแบบหรือกิจกรรมในชุมชนนะครับ
อยากจะได้ให้อินซี่ต่างเข้าไปดูในบริบทหรือวิถีชีวิต

ซึ่งบางคนยังเป็นคนสมัยโบราณอยู่นะครับ
เรื่องของการแต่งกายเรื่องวิถีชีวิตนะครับ

ทางชุมชนเราก็พยายามจะสืบสืบทอดกันมานะครับ
เราก็อยากให้ให้คนทางยุโรปไปดูของชุมชนเราว่า
ของเราก็ยังมีดีของดีเยอะนะครับ

หรือเรื่องของการมัดย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติ

เราจะมีลักษณะกิจกรรมให้ทำด้วยมือ
พอทำเสร็จเราก็จะเอาผ้าที่ทำ

สามารถคัดเลือกชุมชนได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ชุมชน
จากที่มีสมัครมาทั้งหมด เจ็ดร้อยสอง ชุมชนทั่วประเทศ
ล่าสุดมีเพียง สามสิบ ชุมชน
ที่พร้อมจะเปิดรับนักท่องเที่ยวทั่วโลก

โดยชุมชนของประเทศไทยนะคะ

และสามารถเข้าถึงตลาดที่มีคุณภาพ

รายงานจากกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรค่ะ